อย่างลูกชิ้นบุรีรำตอนนี้โอ้โหฮิตยืนกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วขายดีกันทั้งประเทศเลย
รวมไปถึงเรื่องการเต้นคอฟเวอร์ต่างการแต่งกงแต่งกายทรงเครื่องนะคะ
โดยเฉพาะรัดกล้าวเนี่ยสีทองที่อยู่บนหัวนี่นะคะหลายคนอาจจะเรียกติดปากว่าชะดา
เอาจริงเราเองก็เรียกเหมือนแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้เห็นเขาเมาส์กันว่าสำเพ็งนี่นะคะแหล่งค้าส่งรายใหญ่ของประเทศเราเนี่ยผลิตไม่ทันแล้ว
นี่เลยค่ะมาดูกันหน่อยวงการบันเทิงก็โอ้ยแห่คอปเวอร์กันเยอะเลย
นะคะไม่ว่าจะเป็นแต้วนัทพรค่ะเดี๋ยวจะให้ดูภาพคุณผู้ชมค่ะ
สวยปังอลังการเป็นไงเออมาแหวกแนวนะผม
เขาจะเป็นสีแบบบลอนอมชมพู
มากับรัฐเก้าสีทองนี่แหละค่ะไม่บอกก็รู้นะคะ
เองเนี่ยเขาก็เป็น เอฟ ซี น้องลิซ่าตัวยงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
แต่ความเก๋ลุคนี้ของสาวแต้วนัทพรค่ะ
ก็คือการนำชุดเรสแบบร่วมสมัยเอามาแมทเข้ากับเครื่องหัวไทยแบบนี้นะ
ก็กลายเป็นแฟชั่นที่แบบเก๋ไก่ลงตัวเหมือนกันนะ
รวมไปถึงดูอินเนอร์การถ่ายรูปของสาวแต้วคุณผู้ชมค่ะ
เซตนี้ดีมากนะภาพที่เธอนั่งบันหลังเป็นไง
แผ่ออร่านางพญาสุดค่ะ
เรียกได้ว่าแฟชั่นลุคนี้ของสาวแต้วสอบผ่านได้ทั้งความสวยความหวาน

ถ้าดูดีเซ็กซี่นิดนะจ๊ะ

มีมาเหมือนกันนะคะมาพร้อมกับรัดก้าวสีดำสุดเก๋ค่ะ
กับลูกผมหน้าม้าสีดำคลับเลยอันนี้น้องใส่วิกนะ
บอกเลยว่าลูกไทยอินเตอร์แบบนี้ผสมกับหน้าสวยของอแมนด้าแล้วนั้น
ภาษาเพื่อนสาวของเราว่าไงนะพี่แจ๊
ปังมากตรงไหนไม่เหมือน
ปิดท้ายกันที่คนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรัศมีแขสุดปังอลังเวอร์ของจริงเออ
กับลุครัดกล้าวยอดสีทองโอ้โหไม่ธรรมดานะ
เสื้อผ้าไม่ต้องโชว์สีผิวไปเลยสวยค่ะ
และความสีผิวของพี่แขนะบอกเลยว่าคือมันดูอินเตอร์ไปหมดเลย
เป็นแฟชั่นร่วมสมัยเก๋ไก่ที่สุดเลยนะคะ
บอกเลยว่าหน้าม้าเขาก็พอมีถึงจะมีนิดนึงแต่ก็ยังอิงหน้าม้าอยู่

แจ๊คไม่ไหวนะคะพี่แจ๊คถ้าทำไปก็อาจจะเหมือนแม่จินตลาด้วยค่ะเนี่ย
ไปลองซ้อมดูก่อนเต้นเพลงน้องลิซ่าให้ได้ก่อน

ทรงหน้าม้าหรือหน้าที่เหมือนม้า
แต่มีอย่างหนึ่งที่พวกเราเหมือนน้องลิซ่าแล้วเราทำได้ดี

ทอดไม่ทันแล้วนะขายส่งอย่างเดียวเลยจ้ะ พูด ปังมากจริงๆนะคะ